ตอนที่แล้วผมพาทุกคนมาลงบ่อจอระเข้ที่มีจราเข้ไซส์ใหญ่
ระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถึงสี่ร้อยตัว
แต่ขอบอกเลยนะครับว่าตัวที่เห็นในบ่อนี้เนี่ย
ยังเรียกว่าเบบีเบบีนะครับ
ถ้าได้มาเจอกับคุณปู่เข้แล้วล่ะก็
ถ้าผมลงไปเนี่ยน้องกลืนผมได้ทั้งตัวเลยนะฮะ
ใหญ่มากครับคุณผู้ชมหนามข้างบนนู้นดิอย่างกับไดโนเสาร์เลย
ไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่า
ถ้าจับคุณปู่เข้มาเลาะหนัง
จะต้องใช้มีดใหญ่ขนาดไหน

เพราะคุณปู่เข้ตัวนี้เฮียสิทธิ์เขาบอกว่าของรักของเขาแหละครับ
เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยแหละครับ
บอกเลยครับว่าทั้งตื่นเต้นหวาดเสียว
พอได้จับหนังจระเข้จริงๆแล้ว
มันก็ไม่แข็งอย่างที่คิดเลยนะครับ
เฮียสิทธิ์บอกว่าหนังจราเข้ถ้าตัวสวยไม่มีรอยแผลเนี่ย
แต่ถ้าเลาะหนังไม่ชำนาญทำหนังขาดราคาก็จะตก
เหลือผืนละร้อยกว่าบาทเองนะครับ
ฟังแล้วผมมือไม้อ่อนเลยทีเดียว
กลัวจะทำหนังจราเข้เขาเสียหายนะสิครับ
คงต้องปล่อยให้มืออาชีพเขาจัดการต่อแล้วล่ะ
ต่อไปเป็นการแล่เนื้อใช่ไหมฮะ ครับ

เรามาดูบ้างว่าส่วนไหนจะสามารถเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้าง

ต้องเล็งให้ถูก นะครับ ตรงข้อพอดีนี่คือข้อครับ เข้าข้อ พอดี เลย เสร็จแล้วนี่ สดๆเลยคุณผู้ชมต่อไปเราจะชำแหละในส่วนบ้องตันนี่คือตรงนี้เหรอครับ

ตัดขาดตรงนั้นลงลงไปเลย

ไม่ว่าจะเลาะเนื้อจราเข้ส่วนไหนออกมา
เฮียสิทธิ์ก็เล่าได้หมดเลยนะครับว่า
เนื้อส่วนนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง

สารพัดเมนูจริงครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะได้ลองกินเนื้อจระเข้

ไม่ใช่เนื้อจระเข้แดดเดียวใช่ไหมครับ
หลังจากที่เราแร่เนื้อจราเข้มาแล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรามาลองชิมทีละเมนูเลยดีกว่า

นี่คือไส้กรอกเนื้อจระเข้ครับ

คุณผู้ชมครับอร่อยกรุบหนุบอร่อยแล้วก็มันมากครับ
เฮ้ยโอ้โหหันมาอะไรเสร็จแล้วครับคุณแม่
แดดเดียวทอดเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ดูสิมันแบบนี้กำลังร้อนเลยนะครับ
มาคุณผู้ชมลองก่อนเลยไหมกำลังร้อน
ครับเฮียครับขอถามนิดนึงครับ
เนื้อแดดเดียวเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
เราจะใช้เนื้อช่วงบ้องตันช่วงหางมาหั่นเป็นชิ้นเล็กบาง
แล้วเราก็จะหมักด้วยเครื่องเทศแล้วเราก็ไปตากหนึ่งแดด
คุณผู้ชมอร่อยอะน้ำจิ้มก็อร่อยอร่อยกว่าเนื้อหมูอีกอะ
ต่อไปครับเฮียครับ อันนี้ ใช้ส่วนไหนบ้างครับเฮียจ๋า อันนี้เป็นไส้อั่วครับ ไส
ใช้ส่วนรวมเลยครับในเนื้อจราเข้ทุกส่วนเอามารวมกัน
อร่อยครับคุณผู้ชมมันเผ็ดมันแซ่บมันมีความนัวของลาบ
แล้วก็พอไปบวกกับเนื้อจราเข้เนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวมากเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้ว ปิ้งย่างนะครับผม ปิ้งย่างครับ
เป็นเนื้อจระเข้ปิ้งย่างครับอ๋อจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ละ
เนื้อจราเข้ที่มีความแน่นมีความเหนียวแต่ไม่ได้เหนียวมากขนาดที่เคี้ยวยาก
มันอร่อยครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่ลองนะครับอยากให้เปิดใจนะ
เนื้อจราเข้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผู้ชมที่ช่วงนี้อาจจะแบบ
เนื้อหมูแพงเนื้อไก่แพงหันมากินเนื้อจระเข้ก็ได้นะครับ
รสชาตินี่อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ
นี่แหละครับวิถีคนทำฟาร์มจอระเข้ต้องเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงดู
ตอนหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปชมเรื่องราวแบบไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ
คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง